อันนี้จะเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุด้วยไหม
แม่นะพาลูกชายอายุแค่สามขวบ
เองคุณผู้ชมไปเดินแถวชายหาดบางเสร่

พลเมืองดีเห็นนะพยายามช่วยเอาออก

เหตุการณ์นี้น่ากลัวมากนะคุณผู้ชมฮะเป็นอุทาหรณ์จริงนะฮะ
ใช่ค่ะแหมบางทีเรามองเราไม่รู้หรอกว่า
สายตาที่เราเห็นไอ้ราวตรงนั้นไฟมันจะรั่ว
มันจะมีกระแสไฟอยู่ไหมแล้วเด็กน้อยไม่รู้ก็ไปจับไป
นี่โดนไฟดูดทั้งสองข้างเลยนะคะ
เพราะมันไม่ได้เป็นสายไฟ มันไม่ได้เป็นเสาไฟใช่
ใช่ มันเป็นราวกั้นอนุสาวรีอะไรของเขาแค่นั้นเอง

ภาพน้องวัยสามขวบเข้าโรงพยาบาล

มือน้องอะค่ะคือเป็ดพองเลยนะแล้วมีจุดจุดอะ
ซึ่งคุณแม่ของน้องคุณแม่พรชิตา
เล่าให้ฟังว่าลูกชายของแม่ทิติสัตว์สว่างอารมณ์สามขวบคนนี้
แม่พาลูกไปเดินเล่นตรงชายหาดบางเสร่

หน้าศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ
ทีนี้ลูกก็ไปเล่นตรงราวเหล็กราวสเตเลสตรงข้ามถนนเนี่ยแหละ

น้องก็ไปจับคุณเด็กเล็กเวลาเขาเดินเจออะไรเขาจะเอามือไปราไปละไปจับอยู่เรื่อยค่ะ
ทีนี้ตอนที่จับไปไฟมันดูดน้องร้องลั่นเลยนะ
พลเมืองดีเขาเห็นเหตุการณ์ไปช่วยดึงมือน้องออกมาได้ข้างหนึ่ง
แล้วตัวพลเมืองดีเองก็โดนไฟดูดไปด้วย
อีกข้างหนึ่งของน้องยังอยู่ที่ราวเหล็กแม่ช่วยดึงมือของน้องออกมาได้ทัน
แล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเห็นไหม
จอทางฝั่งซ้ายอะโอ้โห

มันมีเหมือนสายไฟต่อเชื่อมอยู่ฐานข้างล่าง

เทปพันสายไฟหลุดออก เออ ฟังแบบนี้ดูสิคะนั่นน่ะเห็นไหม น่ากลัวจะตายคุณผู้ชมโอ้ อืม ครับ
เขาให้นักท่องเที่ยวได้มาชมได้ถ่ายภาพ
ทีนี้สายไฟมันต่อออกมาจากเสาไฟแถวนั้น
เทปพันสายไฟที่หลุดออกเนี่ยดูสิ
เอ๊ะทำไมไม่มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเนาะเขาน่าจะมาตรวจสอบ
แล้วก็มาเก็บความเรียบร้อยเวลาที่รั้ว
มันก็เป็นสื่อไฟฟ้าแล้วยิ่งฝนตกลงมาอีกนะ
คุณสืบสกุลไม่ต้องพูดไฟรั่วใครไปจับก็โดนดูด
แล้วเรื่องนี้ค่ะก็ต้องถามไปที่นายกเทศ
นายเพ่งบัวหอม บอกแบบนี้ท่านว่าไง
บอกว่าตอนนี้ค่ะมอบหมายให้นิติกรไปตรวจสอบนะ
แล้วก็ไปช่วยน้องที่ได้รับบาดเจ็บ
จุดที่มันไฟรั่วต้องให้เร่งดำเนินการเลย
สายไฟไหนเทปมันหลุดเอามาพันให้เรียบร้อย
สายไฟมันเดินไม่เรียบร้อยใช่ไหมมันหลุดลุ้ยออกมา
เอาไปเดินให้เรียบร้อยหาอะไรล็อกให้ดี

แล้วก็มันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์วัวหายล้อมคอกนะคุณนะ
คือมันเกิดไปแล้วแล้วถึงจะมาตรวจสอบ
เนี่ยนะฮะแล้วจุดตรงนี้มันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไง